อีก สอง วันเนี่ย ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
จะครบ สอง เดือนกับคดีแก๊งปืนควาย ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด มกราคมต้นปีที่ผ่านมานะครับ
แก๊งปืนควายเขาฆ่าหนุ่มคนหนึ่งแล้วก็ฝังดิน

ตอนนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้ว ห้า คน
วันนี้ความคืบหน้าคือจับผู้ต้องหาเพิ่มได้อีกหนึ่งคน
แล้วก็ออกหมายจับเยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปี
ที่อาจจะผัวพันคดีนี้ได้เพิ่มอีกหนึ่งคน

นอกจาก นี้สนปนัดดาเขามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างครับ ค่ะ
คุณคุณเขมสอน ค่ะคือเรื่องนี้มีหลายมุมนะคะ
มุมหนึ่งคือผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาถูกข่มขู่
เขาก็เลยไปเรียกร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจเร่งรัดคดีให้มีความคืบหน้าให้เร็วกว่านี้
ส่วนคุณบุ๋มปนัดดาค่ะเขาบอกว่าเขาถูกรองผู้กำกับในพื้นที่นะคะ
พูดจาข่มขู่แล้วก็พูดจาไม่สุภาพ
เธอก็เลยไปร้องเรียนให้ดำเนินการกับรองผู้กำกับในพื้นที่ค่ะ
พ่อแม่และผู้เสียหายที่ถูกวัยรุ่นแก๊งปืนควาย
ก่อเหตุฆาตกรรมนายพาสกรคงสวัสดิ์
ก่อนนำร่างฝังดินในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
พร้อมด้วยนางสาวปนัดดาวงผู้ดีหรือบุ๋มประธานองค์กรทำความดี

ถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เนื่องจากตลอดระยะเวลา สอง เดือนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายยังถูกคมขู่จากกลุ่มผู้ต้องหาอย่างต่อเนื่อง
ต้องหลบหนีออกไปจากพื้นที่
ขณะที่ครอบครัวผู้เสียหายยังแสดงความกังวล
ต่อการทำงานของตำรวจในพื้นที่ด้วยค่ะ
คือตั้งแต่วันแรกนะผมก็ไม่มั่นใจนะ
ก็คุณถ้าคุณดูข่าวนะ
คือเหมือนกับว่าผู้กำกับแนะนำให้ผู้ต้องหาพูด

เกิดคดีปั๊บยังไม่ได้สอบสวนอะไรมากมาย
ถึงแถลงข่าวเออเด็กคนนี้นะ
ในกลุ่มนี้ไม่เคยต้องคดีมาก่อนนะ
เออทำการโดยอารมณ์ชั่ววูบนะอะไรแบบนี้

คดีวางแผนกันแบบนี้ฆ่าแบบนี้
มีคนร่วมกระบวนการหลายคนแบบนี้

ผมว่าผมว่ามันไม่ใช่นะไม่ใช่
ด้านคุณบุ๋มปนัดดานะคะก็บอกว่าก่อนเดินทางมายื่นหนังสือ
มีตำรวจระดับรองผู้กำกับการในพื้นที่
ติดต่อเพื่อยับยั้งไม่ให้เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ด้านพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัย รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็บอกว่าได้ประสานกับพนักงานสอบสวน
ทราบว่าสำนวนอยู่ระหว่างการขออำนาจศาล
เพื่อนำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนเพิ่มเติม
ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตำรวจระดับรองผู้กำกับการนั้น

ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปค่ะ